เล่าเรื่องหนึ่งไปแล้วก็แบบสะท้อนใจเหลือเกิน

กับแฟนนุ่มอายุสิบห้าแล้ว โดนยายกีดกันความรักสุดท้าย ครับ
หลานกับแฟนหนุ่มฆ่ายายหมกป่ากล้วยค่ะ
ทีนี้มันมีอย่างหนึ่งนะที่ญาติเผยชนวนว่า
ไอ้เหตุเรื่องนี้มันไม่ใช่แค่ยายกีดกันความรักอย่างเดียวหรือเปล่า

หุ่นคุณสัยคนที่แบบผูกกันยายเอาไปทิ้งชะโครก

เอ๊ะแล้วยังไงหุ่นคุณสัยมันเป็นของใคร
ดูข่าวนี้ฟังข่าวนี้ค่ะน้ำแข็งเล่าให้ฟัง
ซึ่งตอนที่นักข่าวไปถึงเนี่ยนะคะ
อันนี้เป็นภาพตอนเจอศพยายตอนแรกนะ
แต่ว่าเมื่อวานนี้เขาก็มีการจัดงานศพของคุณยาย

ซึ่งโดนหลานกับแฟนนุ่มวัยสิบห้าทำร้ายร่างกาย

เหตุการณ์เกิดขึ้นที่อำเภอภูเวียงจังหวัดขอนแก่น

บอกว่าหลานสาวคนนี้นะเขาเป็นเด็กเก็บตัว
มีปัญหาตั้งแต่พ่อแม่แยกทางกันยาย

ทีนี้พอยายรู้ว่าหลานมีแฟนไงยายก็เตือน

สิบสี่สิบห้า โอ้ยเพิ่งโต
ใช่แต่ทีนี้หลานก็คงแบบอย่ามายุ่งได้ไหม
คือหนูก็รักของหนูก็รักของหนู
และอีกอย่างหนึ่งเนี่ยยายไปเจอไปเจอเป็นหุ่นคนสองคนผูกกันด้วยสายสิน

คือพอยายไปเจอปั๊บนะไม่มีการเอาน้ำแดงมาวาง

ยายก็แอบเข้าไปดูในห้องของหลาน
ตอนนั้นหลานเข้าห้องน้ำอยู่ไงแล้วหยิบเอาตุ๊กตานั้น ออกมาทุบให้แยกจากกัน
เพราะว่ายายก็คิดว่าเอ๊ะหลานแบบเล่นศัยศาสตร์อะไรหรือเปล่า
แล้วทีนี้พอทุบออกเนี่ยก็เจอเหมือนกันอะเจอเหมือนกันอีกคู่นึง
ยายก็เลยเหมือนกับไปทิ้งชักโครก
พอหลานรู้ก็เลยโกรธเอาฟังญาติเล่าค่ะ
นี่แหละพวกแบบเล่นคุณสัย
คือหลานอาจจะพอไปทำคุณสัยมาแล้วพอยายมารู้
ยายดันเอาไปทิ้งหลานก็คงแบบโมโหด้วยค่ะ
คุณผู้ชมเข้าใจเปล่าว่าว่าทำทำยังไงทำทำไม

คือหลานสองคนไปให้หมอทำเสน่ห์ทำ

ก็ตัวแทนผู้หญิงสิบสี่ผู้ชายสิบห้า
ก็มัดประกบกันแล้วก็มัดมัดทำพิธี
ให้ฉันสองคนรักกันจนตายประมาณนี้
คนไม่เข้าใจว่าเอ๊ะใครทำทำทำไมอ่า

พอฟังข่าวนี้นะสะเทือนใจตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ตอนนี้ตำรวจก็ต้องนำตัวทั้งหลานสาว
แล้วก็แฟนนุ่มส่งสารเยาวชนดำเนินคดีนะคะ